สวัสดีครับ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีนะครับอย่างที่ได้เกริ่นไปนะครับว่าตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกที่เรามีการคาดการณ์ไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับว่าจะมีบทบาทต่อสถานการณ์ฟ้าฝนเมืองไทยของเรานะครับ
พายุลูกนี้มีชื่อว่าคีโรกีนะครับล่าสุดได้มีการอ่อนกำลังจากดีเปรชั่น
ค่อยจะกลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ซึ่งตอนนี้ไปปกคลุมแถวบริเวณประเทศกัมพูชาครับ
มีทิศทางนี่แหละครับอย่างภาพที่เห็นพัฒนาจากดีเปรชั่น
เคลื่อนที่ตรงดิ่งมายังฝั่งตะวันตก
เคลื่อนฝั่งที่ประเทศเวียดนามกัมพูชาเมื่อวานนี้นะครับ
ตอนนี้ค่อยอ่อนกำลังจึงเคลื่อนที่ค่อนข้างช้านะครับ
ที่อ่อนกำลังแบบนี้เพราะว่ามีลมหนาวจากประเทศจีนแพลลงมาด้วย
เมื่อคืนนี้ลมหนาวจากประเทศจีนเขาก็ค่อยกวาดเอาความชื้นที่อยู่บริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
พัดมาเรื่อยพัดมาเรื่อยนะครับจนกลายเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับเป็นกลุ่มฝนฟ้าขนอง
เพราะว่าเป็นการปะทะกันระหว่างความเย็นของบริเวณความกดอากาศสูงที่ถูกกดลงมานะครับ
เข้ามาเจอกับอากาศร้อนชื้นที่ปกครุมเมืองไทยอยู่แต่เดิม
ก็ทำให้ในพื้นที่กรุงเทพมหานครในพื้นที่ภาคกลางส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ก็มีเรื่องของฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นด้วย
นี่คือเส้นทางของพายุนะครับจะพบว่าพายุลูกนี้มีทิศทางเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
แล้วก็ไปในบริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตก
เดี๋ยวไปดูภาพถ่ายดาวเทียมกันนะครับว่าขณะนี้เอง
ภาพรวมจากสถานการณ์ของพายุลูกนี้
ที่ทำให้มีลักษณะของฝนเกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่
ล่าสุดเป็นอย่างไร โดยอย่างที่บอกแล้วครับว่าหลังจากที่พายุลูกนี้เนี่ยนะครับมีการเคลื่อนตัวข้ามจากในบริเวณพื้นที่มหาสมุทรนะครับขึ้นฝั่งมาแล้ว มาเจอกับลมหนาวนะครับที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ก็ทำให้พายุลูกนี้สลายตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ
สีส้มเหลืองคือบริเวณที่มีการก่อตัวของกลุ่มฝนที่เกิดจากพายุอยู่
แถวบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก
และในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยตอนกลาง
จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับ
ซึ่งก็จะทำให้วันนี้ตลอดทั้งวันในพื้นที่บริเวณตอนกลางประเทศนะครับ
ในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกภาคใต้ตอนบนภาคอีสานตอนล่าง
ท้องฟ้าจะอึมครึมครึมนะครับบางจุดอาจจะมีฝนปล่อย
บางจุดอาจจะมีฝนตกหนัก
ภาพรวมก็จะทำให้ลักษณะอากาศนั้นเย็นลงนะครับ
แน่นอนสิ่งที่ตามมาอย่างที่เห็น
นี่คือการคำนวณลักษณะการตกของฝนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้
จุดสีแดงคือจุดที่เป็นศูนย์กลางของ
ความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่สลายตัวจากพายุ
จะมีการเคลื่อนผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ตอนบน
แล้วก็เคลื่อนไปปีกตะวันตกของภาคกลางฝั่งตะวันตก
ก่อนที่จะลงสู่บริเวณพื้นที่อ่าวขออภัยนะครับอ่าวเบงกอต่อไปนะครับ
ซึ่งในวันนี้ตลอดทั้งวันต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้
ก็จะทำให้พื้นที่ดังกล่าวมีโอกาสเกิดฝนไกล
อยู่บริเวณดังกล่าวก็ก่อนออกจากบ้าน
ระมัดระวังความรุนแรงของฝนด้วยนะครับ

ดูดเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบนของประเทศจีน
แผลลงมาปกกลุ่มในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยของเราด้วย
อากาศหนาวเจอความชื้นที่มาพร้อมกับพายุ
ก็ยังคงทำให้มีลักษณะการเกิดฝนฟ้าขนองอยู่

ส่วนบางจุดบางพื้นที่อยู่ในภาวะที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะ
มีปริมาณน้ำสะสมค่อนข้างเยอะนะครับ
อาจจะทำให้มีปัญหาอุปสรรคต่อไป

อาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของการใช้รถใช้ถนน
อาจจะเกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้ภายในวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ